สำหรับพิธีสวดอภิษฐรรมของครูเพลง

เป็นครูเพลงคู่บุญเลยก็ว่าได้ค่ะ

ตลกดังร่วมงานกันหลายคนเลย

มาร่วมเป็นหนึ่งในเจ้าภาพด้วยค่ะ

แต่ว่าติดภารกิจอยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะ

เลยเป็นตัวแทนพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่ง
ร่วมพิธีสวดอภิธรรมในฐานะเจ้าภาพแทน ซึ่งพี่โหน่งเนี่ยพอมาถึงศาลาจัดงานที่วัดคงคา ก็ได้จุดธูปเคารพศพของอาจารย์นพนันท์แล้วก็มาให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐนะคะ ว่าสมัยตัวเองเข้าวงการแรกๆเนี่ยพี่โหน่งเป็น
แดนเซอร์ค่ะให้กับวงพี่เป้าสายันภายใต้การดูแลของอาจารย์นพนัน

จนได้โอกาสที่ในเส้นทางนักแสดงตลกมาเรื่อย

อาจารย์นพนันเป็นสุดยอดฝีมือของการแต่งเพลง
จนทำให้เพลงดังไปทั่วประเทศ

ก็ยังมีเพลงของอาจารย์เป็นเพลงโปรดด้วยค่ะ
ครูเพลงนพนันท์ขวัญประ

การแต่งเพลงเหมือนแต่งเพลงให้พี่เป้าอย่างนี้
แต่งเพลงแบบเหมือนคนรู้อารมณ์กันอะ

มีที่เราโกรธเป็นเพลงเป็นเพลงโปรด

ก็ผมก็เต้นหางเครื่องวงสายันอยู่แล้ว

ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพี่นพนันด้วยนะครับนะฮะ
ยังไงก็แล้วแต่แกก็น้องอายุมากแล้วด้วย

ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่นพนันด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นภรรยาแล้วก็ลูกๆ แล้วก็ญาติพี่น้องด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะนอกจากหม่ำเท่งโหน่งแล้วนะคะ ยังมีค่าย โฟร์ เอส Thailand ค่ะ แล้วก็สมาคมตลกแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็พี่กิฟโคคูณค่ะ ร่วมเป็นเจ้าภาพด้วย โดยพี่เจเรเชิญยิ้มค่ะ แล้วก็พี่ ค่ะ
เชิญยิ้มเนี่ยในฐานะรองประธานสมาคมตลกแห่งประเทศไทย ก็ได้นำเงินจากสมาคมค่ะ มาร่วมมอบให้กับครอบครัว
พนันค่ะ โดยมีภรรยาแล้วก็ลูกๆ ครอบครัวของอาจารย์เนี่ยเป็นตัวแทนรับค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะพี่เจเรแล้วก็พี่เชษฐ์เนี่ย
ยังบอกด้วยว่าครอบครัวศิลปินตลกแล้วก็ศิลปินลูกทุ่ง

ในส่วนนี้ในฐานะสมาคมตลกนั้น
ก็อยากจะช่วยเหลือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของอาจารย์นพนันด้วยค่ะ
จะมีขึ้นในวันนี้อีกหนึ่งคืนนะคะ
ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจค่ะ
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้
ที่วัดคงคาจังหวัดนนทบุรี
แต่อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญค่ะ
คือหลังจากการทำพิธีชาปนกิจแล้วค่ะ

จะมีการจัดคอนเสิร์ตเชิดชูครูเพลง
นพนันขวัญประพาที่วัดกำแพงบางแวกค่ะ
อยู่ที่จรรย์สนิทวงสิบสามนะคะ

ทั้งวงการเลยก็ว่าได้คุณผู้ชม
โดยสองคนสนิทของอาจารย์นพนัน
อย่างพี่ทรงธรรมแล้วก็พี่ตั้มโนลาค่ะ
หัวเรือใหญ่ในการจัดเตรียมงานนี้
ได้ฝากเชิญชวนแฟนเพลงพี่เป้านะคะ

หรือใครค่ะอยากจะประกวดร้องเพลง

ไม่จำกัดอายุด้วยนะคะ มีประกวดร้องเพลงด้วยนะครับ และมีถ้วยรางวัลเกียรติยศครับครับมีถ้วย รับสมัครหน้างานเลยครับ หรือไม่ก็โทรมา ประกวดร้องเพลงช่วงบ่ายสามโมงเป็นต้นไป
ที่เบอร์โทรของพี่ทรงธรรมสถาผล ค่ะโทรได้เลย ทุกคนครับทุกคน โทรได้เลย คือประกวดได้ทุกคนนะประกวด จะเป็นนักร้องที่อัดบันทึกเป็นเสียงที่มีชื่อเสียงก็ประกวดได้
ไม่จำกัดอายุครับ ได้หมดครับได้หมด
แต่ต้องร้องเพลงของครูนพนันเท่านั้น
เราอาจจะเห็นช้างเผือกนักร้องหน้าใหม่

แต่ยังให้โอกาสคนอื่นอยู่เสมอเลยนะคะ